เชอรี่ก่อนตั้งแต่เกิดมาคุณเคยเปลี่ยนชื่อไหม

ฉันก็ตกใจแสดงว่าเคยเปลี่ยนชื่อมาแล้ว

นี่ค่ะดาราเนี่ยเขาก็นิยมเปลี่ยนชื่อเหมือนกัน
เพื่อความเป็นสิริมงคล
เริ่มต้นอะไรใหม่แต่ว่าคนนี้เลยด้านหลังฉัน

อันนั้นคือชื่อเขาเหรอคะ?
ดิฉันขอตั้งใจอ่านชื่อใหม่ของเขาสักหน่อยนะคะ

มีชื่อว่าสหัสกรพรพันธ์

ละคำค่อนข้างที่จะเป็นมงคลทีเดียวนะคะ
ชื่อใหม่ชื่อนี้จริงมีความหมายที่ดีนะ

พันมือแห่งอิสรภาพที่สุด

เป็นไงดีทุกคำค่ะ
ซึ่งที่มาที่ไปของการเปลี่ยนชื่อครั้งนี้นะคะ
ก็ต้องย้อนไปเมื่อสองปีก่อนค่ะ

เพราะว่าชื่อในวงการแล้วก็เอกสารสำคัญ

ดีนะที่พี่ดังเขาเรียนจบแล้ว

เดี๋ยวก่อนนะต้องเห็นใจคุณครูแหละ
นี้บอกอุ้ยเป็นไงบอสเช

ของเขาเนี่ยอ่านกันอยู่บ่อยคุณเชนถูกต้องคุณเชนธนาก็เลยถือเลิกดีปีใหม่
เปลี่ยนชื่อรับทรัพย์รับความปังกว่าเดิมแล้วกันนะคะด้วยการเปลี่ยนชื่อเป็น
ธนาไตรฉัดนี่มีความหมายว่าฉัดสามประการ
สื่อถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ค่ะเพื่อสร้างทรัพย์ทุกประการ
ได้รู้ความหมายของชื่อนี้แล้วนะคะรู้แล้วทำไมชีวิตหนุ่มคนนี้
มีแต่คำว่ารวยรวยรวยแบบนี้นะคะ
พูดถึงชื่อคนดังสุดปังมาสองคนแล้วอีกหนึ่งนักแสดงสาวที่เป็นคนประเดิม
ชื่อเดิมของเธอก็คือพิมอักษิพรนะคะ

เปลี่ยนมาเป็นชื่อใหม่สุดแปลกว่าคัดกิ่งรักคิดคิดสรนัง

กำลังจะสาธุเอาไม่ต้องเนอะ
ไม่มีความหมายดีว่าทางสายกลางในเรื่องของความคิดคิดดีพูดดีทำดี
และเรื่องขององค์รวมความสำเร็จทั้งหมด

มีอาจารย์ที่นับถือนะทางศาสตร์ด้านตัวเลขเนี่ยเป็นคนคำนวณให้
เลขรวมกันได้เก้าสิบเก้าพอดีเป๊ะ
ชื่อเขาแปลกแต่เพราะมากนะคุณผู้ชมเนาะ
นะคะเรื่องความเชื่อเสริมความปังก็เป็นเรื่องส่วนบุค
แต่บอกเลยนะชื่อแปลกเนี่ยเรียกแล้วผันเร็วนะจะบอกให้
คัดกิ่งรักคิดคิดสรนัง ใช่ค่ะชื่อเพราะดีแล้วก็แปลกด้วยนะคะ